ข่าวต่อไปนี้เป็นข่าวความรุนแรงในครอบครัว
คุณผู้ชมตั้งใจฟังให้ดีตัวละครจะมีหลายคนหน่อย
เหตุการณ์แรกคือสามีภรรยาคู่หนึ่งเป็นพ่อแม่กันนะฮะ
ก็ทะเลาะกันเนื่องจากว่าฝ่ายภรรยาเนี่ยไปเอารองเท้ายางของฝ่าย
สามีเนี่ยตัดแล้วก็ไปเป็นฟืนจุดไฟ
สามีไม่พอใจเอามีดไปตีหัวภรรยาเลือดอาบหน้าเลย
แล้วลูกเนี่ยมาเห็นว่าพ่อตีแม่
ก็เลยโมโหต่อยพ่อเลือดคลั่งในสมองอาการโคม่าเลย
พี่สาวซึ่งเป็นพี่สาวต่างแม่รู้เรื่อง
เอาภาพพ่อโพสต์ในโซเชียล
เหมือนต้องการจะประนามน้องต่างแม่ตัวเองนะฮะ
น้องไม่พอใจที่พี่สาวไปแฉตัวเอง
บุกไปด่าพี่สาวต่างแม่ถึงบ้านเลย

แต่โชคดีมันมีคนอยู่น้องชายก็เลยไม่ได้ทำร้ายพี่สาว
อันนี้เป็นภาพที่พี่สาวเนี่ยถ่ายภาพพ่อตัวเอง
เขาเป็นพี่น้องต่างแม่กัน
ก็ถ่ายภาพพ่อแล้วโพสต์ว่าถูกน้องชายทำร้ายอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ
น้องชายเนี่ยนะอายุสามสิบปีบุกเข้ามาข่มขู่ที่บ้านพักเลย
แต่ว่ามีเพื่อนบ้านอยู่น้องชายก็เลยไม่กล้าลงมือ

เนื่องจากว่าน้องชายต่างแม่ไม่พอใจที่ตัวเธอเนี่ย
นำภาพสภาพใบหน้าของพ่อที่โดนต่อยเลือดคลั่งในสมอง
ที่โรงพยาบาลไปโพสต์
น้องชายคนนี้เนี่ยเขาชกพ่อจนอาการสาหัส
สมองบวมเลือดคลั่งตั้งแต่สิบห้ามิถุนายน
พี่สาวต่างแม่คนนี้ขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะฮะ
อายุห้าสิบปีบอกว่าพ่อเนี่ยอายุเจ็ดสิบห้าแล้ว

ซึ่งเป็นแม่ของน้องต่างแม่เขา
อายุหกสิบแปดปี
เนื่องจากว่าทะเลาะกันนะฮะ

เนื่องจากว่าคือพ่อไม่พอใจแม่
ที่แม่ไปตัดรองเท้าแตะที่เป็นยางเอาไปเป็นเชื้อเพลิงจุดเตาทาน
พ่อโมโหเอารองเท้าฉันไปตัดทำไมเอา
ด้ามมีดตีหัวแม่จนเลือดอาบเลย
เลือดแตกเลยอายุก็เยอะแล้วนะเป็นผู้สูงอายุนะฮะ

น้องชายเขานะชื่อว่านายอาทิตย์
ให้เดินทางมารับตัวแม่ไปหาหมอหน่อย
พอน้องชายเขามาถึงปรีเข้าไปหาพ่อเลย
ต่อยพ่อแบบไม่ยั้งเลยนะคุณผู้ชมตาปูดตาบวมเลย
ทีนี้ลูกหลานก็เลยเห็นเหตุการณ์ช่วยกันนำตัวทุกคนส่งโรงพยาบาล

ฝ่ายพ่อเนี่ยพี่สาวพาไปส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสาแก้ว
หมอบอกว่าโอ้โหสมองบวมเลย
เลือดคลั่งในสมองเพราะอายุก็เยอะเจ็ดสิบห้าปีแล้ว
หลังจากนั้นพี่สาวคนนี้ก็เลยนำภาพของพ่อที่อยู่ที่โรงพยาบาลใบหน้าปูดบวม
เขียวช้ำเนี่ยถ่ายไปโพสต์อธิบายเหตุการณ์ลงในโลกโซเชียล
แน่นอนคนในโซเชียลก็เข้าไปตำหนิติเตียนต่อว่าน้องชายว่าทำไมทำพ่อแบบนี้
อะไรแบบนี้นะฮะน้องชายเห็นโพสต์นั้นว่าพี่สาวโพสต์ทำไมล่ะก็เลยโมโห
น้องชายบอกว่าเหตุผลที่ผมทำเนี่ยใครจะทนได้
พ่อจะมาทำแม่ทำไมก็เลยชกพ่อไปหลายครั้ง
ขอให้ทุกคนเห็นใจผมบ้างเพราะถ้าพ่อแทงแม่ตายใครรับผิดชอบ
ไปฟังเสียงเขาเลย ใช่ครับผมยอมรับครับในสิ่งที่ผมทำผิด ในสิ่งที่ผมทำแต่ผมทำเพราะผมมีเหตุผล จริงๆครับ ก็ไม่ตอบครับไม่ใช่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับที่ทำแม่ผมไม่ยอมรับว่าผมทำเกินกว่าเหตุครับผม ผมทำด้วยแค่บันดาลโทสะผมไม่ได้ว่าเออจะทำจนขแล้วเขาตอบว่าไงคุณพ่อ นาดนั้น จนถึงวันนี้แล้วอาทิตย์เองก็ยังไม่ไปโรงพยาบาลไปเยี่ยมคุณพ่อเลย

คือพ่อนะ พ่อแท้ๆของคุณนั่นแหละนะฮะ
จริงเหตุการณ์มันสามารถที่จะจบลงได้ด้วยวิธีอื่นนะ
ล่าสุดพี่สาวเนี่ยนำคลิปที่ถูกน้องชายบุกมาด่า

แล้วก็ข้อหาทำร้ายร่างกายพ่อจนบาดเจ็บสาหัสด้วย

แล้วนี่ก็เป็นพ่อด้วยละหนึ่งนะคะและที่สำคัญก็อายุมากกว่าด้วย